เริ่มติดตามอุบัติเหตุเพลิงไหม้เรือยอด
ที่จอดอยู่ที่บริเวณชายหาดป่าตองที่ภูเก็ตนะฮะ
สูบน้ำแล้วก็ฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้เรือยอสอย่างหนักทีเดียวครับ
เรือเนี่ยจอดลอยลำอยู่กลางทะเลห่างจากชายฝั่งป่าตองด้านหน้าโรงแรม
ซีวิวป่าตองสักประมาณห้าร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาดับเพลิงประมาณสักสามสิบนาที
สุดท้ายก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่เรือนั้นถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งลำไปแล้วนะครับ
เป็นของนักท่องเที่ยวสัญชาติออสเตรเลียนะครับ

นำเรือไปจอดอยู่ที่บริเวณหน้าหาดป่าตองสักประมาณวันสองวันแล้วล่ะนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุมีการปรุงอาหารกันอยู่ในเรือ
สุดท้ายมันเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาคุณผู้ชม
ซึ่งหลังเกิดเหตุก็มีเรือที่อยู่ใกล้เคียงเข้าไปช่วย

ทำให้เหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
จากนี้ตำรวจภูทรป่าตองพร้อมกับชุดพิสูจน์หลักฐาน
ก็จะเข้าไปตรวจสอบเรื่องของซากของเรือ

เมืองต้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่เขาทำอาหาร
อาจจะมีการลืมปิดฟงปิดไฟหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน